เห็นภาพความตั้งใจของประสบกนิกรชาวไทยจำนวนมาก ครับ
หลั่งไหลไปยังสาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็รู้สึกเราเองก็ตื้นตันใจ ไปด้วยนะคะใช่ครับ
ซึ่งถ้าหากย้อนไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้ค่ะ
ก็มีประสบกนิกรชาวไทยไปปักหลักรอ
อยู่บริเวณถนนหน้าพระรานท้องสนามหลวงกันตั้งแต่เช้ามืดนะคะ
โดยวันนี้คนแรกที่เดินทางไปก็คือนางอัศนี
องควานิชชาวจังหวัดสุโขทัย
แล้วก็ถือว่าเป็นคนแรกของวันนี้ที่
ได้เข้าถวายสักการะต่อหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศค่ะ
หลังจากสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
นางอัศนีองควานิชชาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยอายุ แปดสิบสาม ปี
ซึ่งเดินทางมารอตั้งแต่ช่วง หกนาฬิกาพร้อมบุตรสาว
ก็ได้เป็นคนแรกของวันนี้ที่ได้เข้าน้อมถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
อัศนีกล่าวทั้งน้ำตาว่าตัวเองนั้นสุขภาพไม่แข็งแรง
จึงได้อธิษฐานขอพรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศว่า
ให้มีแรงเดินทางมาน้อมถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
มาตลอดเวลา ขอ สุขภาพไม่แข็งแรงก็ ขออานิสงส์จากพระองค์ท่านขอให้ ฉันได้ มากราบถวายบังคม ในครั้งนี้ผู้มีพระคุณอันใหญ่หลวง ที่จะหาที่เปรียบไม่ได้พระเจ้าค่ะ

ตื้นตันใจค่ะท่าน
เนื่องในโอกาสที่ได้มา กราบถวายบังคม
เป็นพระกุศลอย่างสูงแล้วค่ะ
สำหรับการเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ที่ศาลาสหไทยสมาคม

เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของทุกวัน
และหลังเสร็จสิ้นการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วัน
จะเปิดให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
โดยเริ่มตั้งแต่ สิบสาม นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
หลังจากนั้นจะเปิดให้ประชาชนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมพระบรมศพ
ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา